คือเรื่องนี้เวลาที่เรานำเสนอข่าวไปมันก็จะมีทั้งมุมของคดี
ความคืบหน้าของคดีกับอีกมุมนึงมันเป็นเรื่องมุมของความเชื่อนั่นเอง
เดี๋ยววันนี้นำเสนอทั้งสองมุมเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่มาดูเรื่องความคืบหน้าของคดีกันก่อน
เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยจะมีการค้นบ้านเพิ่มเติมไหม
ค้นในที่นี้จะไปขุดดูใต้ต้นมะม่วงไหม
ว่ามีศพอื่นฝังอยู่หรือเปล่า
หรือจะไปงมหาในน้ำมีศพอื่นอีกไหม
ณตอนนี้เนี่ยคือยืนยันที่สามศพ
คือศพแรกฝังอยู่ใต้ดินและอีกสองศพที่งมขึ้นมาได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณนฤทธิบุญนิ่ม
เพราะว่าที่ไปเนี่ยมันมีกระแสข่าวมาบอกว่าตำรวจ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะโทรศัพท์ไปตรวจสอบกับตำรวจในพื้นที่เลยนะคะ
แล้วตำรวจก็ยืนยันมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเข้าไปค้น
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังขาดพยานหลักฐานต่างที่จะเอาไปยื่นต่อสาร
เพื่อให้ศาลออกหมายค้นมา
แล้วก็ถามตำรวจว่าเอ๊ะคุณตำรวจพยานต่างที่เขามาให้ข้อมูลล่ะ
ตำรวจบอกว่าพยานตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถชี้จุดที่ชัดเจน
คือที่บอกว่ามีศพอื่นอีกเนี่ย
เขาบอกว่ายังเป็นการกล่าวอ้างอยู่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน

ว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งหาหลักฐานก่อน
พอหลักฐานแน่นเอาหลักฐานนี้มายืนยันถึงจะขอสารออกหมายค้นได้
แล้วตำรวจก็บอกด้วยบอกว่าไม่ต้องกลัว
ยังไงก็ตามถ้าพยานหลักฐานต่างมันชัดเจนเนี่ย

ค่ะเพราะว่าตำรวจก็ยืนยันว่ายังไม่ได้ปิดคดี

เบื้องต้นในไอซ์ก็โดนข้อหาเรื่องของอาวุธปืน

ศพของน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองที่เจอฝังดิน
แต่ตอนนี้ที่ต้องรอก็คือกระดูกมนุษย์ที่เจอในน้ำ
ในบ่อน้ำสองไร่ในพื้นที่บ้านในไอซ์
คือยังไม่รู้เลยว่ากระดูกของศพอีกสองศพ
เป็นของใครไงคะคือยังต้องรอตรงนี้แล้วก็ในส่วนของหมายค้น
คือต้องมีพยานถึงขั้นที่ว่ารู้จุดต้องชี้จุดได้
ถึงจะมีหลักฐานมากพอในการขอหมายค้นแต่มันมีข้อมูลเยอะนะ
ว่าน่าจะมีศพอื่นอีกน่าจะมีศพอื่นอีกเนี่ย
เอาง่ายๆแค่บอกว่าฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคุณเขมสอนแล้วบ้านในไอซ์อะยี่สิบกว่าไร่อะ แล้วต้น มะม่วงมี เพียบเลยถ้า เกิดขุด เออขุดทุกต้นก็ไม่ไหวนะคะอันนี้ ต้นมะม่วง โอ้ ห้าสิบกว่าต้น
เป็นเรื่องของทางคดี แต่ทีนี้เมื่อวานค่ะ ทีมข่าวของเราเนี่ยก็รายงานมารวมถึงมีการถ่ายคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะ
เป็นงูเนี่ยค่ะงูตัวที่เราวงสีแดงเนี่ยเลื้อยออกมาจากดงกล้วยนะ
อาจจะเลื้อยเร็วนิดนึงนะคะต้องมองตามไวหน่อย
เออ เนี่ยมันแบบแป๊บเดียวเอง นั่นค่ะนั่นค่ะ
เลื้อยเข้าไปด้านหลังบ้านของในไอซ์
ทีนี้งูที่เห็นเนี่ยสีมันเหมือนแบบขาวอมเหลืองนวลเนี่ยนะ
เหมือนเป็นงูเผือกหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ทีนี้งูตัวนี้ความยาวสักเกือบสองเมตรเลื้อยไปตรงสระน้ำ
สระน้ำที่ไปงมเจอกระดูกถ่วงน้ำก่อนหน้านี้ค่ะแต่ว่าทีมข่าวของเราเนี่ย
พยายามถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูมันเห็นเท่านี้จริงค่ะก็ไม่รู้ว่ามันไปที่ไหนต่อ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็รกด้วยแล้วสีของงูจริงมันก็ใกล้เคียงกับสีของดินนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้มันมีข่าวแบบนี้ไงว่าที่บ้านในไอซ์เนี่ยมีสารเก่า
สารเก่าเนี่ยมีรูปปั้นงูอยู่ในนั้นทีมข่าวมาเจองูแบบนี้อีกก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ
งูที่พบเนี่ยจะสื่ออะไรจะแปลความได้ว่าอะไรหรือเปล่า
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็เอาคลิปนี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยค่ะ
ทุกคนก็ยืนยันเหมือนกันเลยว่าที่บอกว่าเป็นงูเผือกงูเผือกเนี่ย
มันไม่ใช่งูเห่าเผือกนะมันไม่ใช่งูเผือกนะแต่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันเร็วมากอะ
ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นงูอะไรเพราะว่าในคลิปมันไม่ได้เห็นทั้งตัวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยอะถามผู้เชี่ยวชาญเขายืนยันมาแบบนี้แล้ว
งั้นลองไปถามชาวบ้านดูละกันชาวบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกับในไอซ์เนี่ยแหละค่ะ
ในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดก็ไปเจอคุณลุงขอเรียกว่าคุณลุงโอละกันนะคะ
คนนี้นี่แหละเป็นคุณลุงโอใช้นามสมมุตินะบ้านของลุงโออยู่ใกล้กับบ้านของในไอซ์เลย
นักข่าวของเราก็เอาคลิปนี้ยื่นให้กับลุงโอดูลุงโอเคยเห็นคลิปแบบนี้ไหมครับ
แล้วก็เปิดให้ดู ลุงโอบอกแบบนี้ลุงโอบอกว่าที่นักข่าวมาเจอเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ งูตัวเนี้ยเขาตั้งใจออกมาให้นักข่าวเห็น
แล้วลุงโอบอกด้วยบอกว่างูตัวนี้คืองูจงอางเผือก
เป็นงูเจ้าที่ในไอซ์เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้บูชาแล้วที่อยู่ของเจ้างูตัวนี้ค่ะ
ก็อยู่ใต้สารงูดำที่อยู่ใกล้กับสุสานของบรรพบุรุษ
ที่นักข่าวของเราไปเจอค่ะสารเก่านั่นแหละค่ะ
บอกว่างูเนี้ยมันขดอยู่ในโพรงลึกใต้สารงูนั้นทีมข่าวตกใจเลย
ทีมข่าวก็หล่อลุงตอนนั้นทีมข่าวยังไม่เชื่อซะทีเดียวนะคะ
แล้วก็ถามว่าลุงโอลุงโอรู้ได้ยังไงว่างูที่เลื้อยเนี่ยมันเป็นจงอางเผือก
เพราะว่าทีมข่าวเองก็ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ
เชี่ยวชาญเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่งูเผือกแน่นอนลุงโอบอกแบบนี้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าเกิดน้องนักข่าวไม่เชื่อลุงโอไม่เป็นไร
เพราะว่าที่ลุงเชื่อแบบนี้เนี่ยลุงเคยนั่งสมาธิ
แล้วลุงก็มองเห็นในสิ่งที่ที่คนมองไม่เห็นนะคะ
ลุงบอกแบบนี้แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าที่นั่งสมาธิเนี่ยนะ
สงสัยไงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะทุกวันพระทุกวันโกนเนี่ย
ในไอซ์ก็จะเตรียมพวกของเส้นไหว้เตรียมเครื่องบูชาต่างเนี่ย
เส้นไหว้ที่สารงูที่อยู่ตรงสุสานของบรรพบุรุษเนี่ยค่ะ
ทีนี้ลุงโอก็เลยตัดสินใจนั่งสมาธิ
แล้วตอนนั่งสมาธิเนี่ยก็นิมิตเห็นนะว่ามีงูจงอางเผือกเนี่ย
ขดตัวอยู่อยู่ในโพรงใต้สารงูมันเป็นโพรงแบบลึกเลยอะค่ะ
โพรงนี้นี่แหละ แล้วสารงูตรงนี้ที่นายไอซ์ไปเส้นไหว้
งูตัวนี้พอมันอยู่ในโพรงมันก็ค่อยเลื้อยมาจากดิน
แล้วงูตัวนี้นะถ้าเกิดว่าชูคอขึ้นเนี่ย
ลุงโอบอกว่ามันจะมีความสูงถึงสองเมตรเลยคุณ ลุงโอบอกด้วยบอกว่า
งูตัวนี้มันพิษมาโอ้ยมันมีพิษแบบพิษร้ายแรงมาก
ถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งระวังนะมันจะกัดจนตายได้
มันกัดทุกคนเลยแต่คนเดียวที่ไม่กัดน่ะคือในไอซ์นะคะ
แล้วลุงโอก็ฝากเตือนด้วยบอกว่าเวลามาทำข่าวเนี่ย
อย่าเข้าไปใกล้สารงูนะถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปเนี่ย
ช่วยไม่ได้นะที่ผ่านมาพยายามนั่งสมาธิ
ส่งจิตไปช่วยเหลือตลอดแต่ว่าคนที่เข้าไปเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วลุงโอก็ทิ้งท้ายแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อใครอยากจะเห็นงูตัวนี้
ใครอยากจะพิสูจน์เนี่ยมาได้เลยให้มาตอนค่ำนะ
สักสองทุ่มไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงจะอาสา
จะเป็นคนสอนนั่งสมาธิเองใครต้องการเห็นงูเจ้าที่ตัวนี้
นี่แหละคือสิ่งที่ลุงทำได้และต้องมีจิตใจแบบเข้มแข็งด้วยนะ
จะต้องเป็นคนที่กล้าหารด้วยนะถึงจะได้เห็นนะคะ
มันสูงสองเมตรกว่า ลุงเคยเห็นมันไหมครับ
นั่งในสมาธิเห็นอยู่ มันไม่ใช่ว่า งูธรรมดา

อย่าเข้าไปใกล้ตูสารเขา งูมันอยู่ตรงนั้น เพราะว่าอะไรครับ
ถ้าผมอยากเห็นงูตัวนั้นเนี่ยผมต้องทำอย่างลุงสอนผมได้ไหมครับ
เอาก็บอกให้มานอนด้วยกันเดี๋ยวจะสอนให้ อืม ย้ำนะ เออที่ ลุงโอหมายถึงคือ คนละตัวกับที่ทีมข่าวของเราเจอใช่ไหม
เพราะตัวที่ทีมข่าวเราเจอมันตัวเล็กนิดเดียวนะ ถ้าชูคอขึ้นมาก็ไม่น่าจะถึงสองเมตรเหมือนที่ลุงโอบอกนะ ใช่
ใช่แต่เมื่อกี้ลุงโอบอกไงว่าที่เห็นมันตัวนิดเดียวน่ะถ้าเกิดมันชูคอมามันเกินนะ
คือลุงโอให้ข้อมูลแบบนี้แต่ลุงโอก็ย้ำนะคุณผู้ชมว่าเนี่ยมันคือความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนตัวของลุงโอ
แล้วอย่างที่บอกค่ะตอนที่ทีมข่าวเราไปแล้วไปถ่ายงูตัวนี้มาได้เอาจริงทีมข่าวของเราก็ไม่ได้ไปหลังสองทุ่มนะ
ก็ยังเจอกลางวันอยู่แล้วก็ไม่ได้นั่งสมาธิด้วยแต่ถึงยังไงก็ตามค่ะทีมข่าวก็อาจจะไม่ได้อยากไปพิสูจน์อะไรตามที่ลุงโอบอกหรอก
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อจริงๆแล้วก็เรื่องคดีความต่างๆอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
หาพยานหลักฐานพยานวัตถุต่างๆเพื่อที่จะออกหมายค้นมาขุดมาค้นที่บ้านของนายไอซ์ต่อด้วยนะคะ
ก็คือมุมหนึ่งพื้นที่บ้านในไอซ์กว้างใหญ่ค่ะซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนื้อที่ยี่สิบไร่แล้วก็มีพื้นที่รกร้างมีต้นไม้เยอะ
ถาม ว่าถ้าจะมีงูมันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกหรอก มันก็ต้องมีบ้างอะแหละตามสภาพพื้นที่อะนะแต่ไม่รู้จะเป็นงูเจ้าที่จะเป็นเรื่องของการเล่นของมนต์ดำไสยศาสตร์ของในไอซ์หรือเปล่าอัน นี้ก็เป็นความเชื่ออีกเรื่องนึงนะคะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่เรื่องนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมติดตามเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มาเป็นที่แรกเป็นข้อมูลจากผู้หญิงคนนึงนะคะที่เขาเคยตกเป็นเหยื่อของไอซ์หีบเหล็กแต่เขารอดชีวิตมาได้ค่ะแล้วเขาก็มาเล่าพฤติกรรมของไอซ์หีบเหล็กให้ฟังว่าไอซ์เนี่ยมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
นี่คุณนฤทธิ์บุญนิ่มนักข่าวของเราคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นเหยื่อที่รอดชีวิตออกมาได้จากบ้านของในไอซ์เธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเป็นที่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมเลยอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามดูนะคะเธอบอกว่าไอซ์ติดต่อเธอผ่าน เฟซบุ๊ก ชวนให้ไปหาที่บ้านถามว่าอยู่ไหนทำอะไรแล้วไอซ์ส่งคลิปวิดีโอแนะนำตัวไอซ์เองอะนะ ให้กับเธอด้วย ค่ะ

แต่น้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าดูจากคลิปนี้นะคะคือถ้าตัดข่าวไอซ์หีบเหล็กอะไรไปไม่ได้มีข่าวนี้มาก่อนเนี่ย คือเขาก็ดูเป็นผู้ชายสุภาพ หน้าตาดี พูดคุยดีเธอบอกว่าเห็นคลิปนี้ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดอันตรายแต่ไอซ์บอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัวหรอกไม่ทำอะไรหรอกเธใช่อืม อหลงเชื่อค่ะ เธอไปที่บ้านของในไอ
สิบเมษายนปีที่แล้วนะคะ พอไปถึงในไอซ์ออกมารับเธอหน้าบ้าน พาเธอเข้าไปในบ้าน จ่ายค่าแท็กซี่ให้เธอด้วยค่ะ แล้วก็นั่งบนเตียงคุยกันแป๊บหนึ่งในไอซ์ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย เธอบอกว่าในไอซ์น่าจะเสพยาเสพติดมาก่อนก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเธอแต่เธอก็ยอมยอมมีเพศสัมพันธ์ร่วมหลับนอนกับในไอซ์นะคะ ร่วมหลับนอนกัน

ล็อกประตูบ้านทุกบานไม่ให้ออกไปไหนแต่ในไอซ์ดูแลเธออย่างดีเดินไปเอาอาหารที่บ้านป้าป้าเล็กอะค่ะก็คือเป็นป้าที่ดูแลในไอซ์เดินไปเอาอาหารมาให้เธอกินตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันไอซ์บอกกับเธอว่า ไม่อยากให้กลับเลย อยากให้เธออยู่ด้วยกันตลอดไปนี่แล้วก็อัดรูปคู่กันเก็บไว้เหมือนกับรักผู้หญิงคนนี้มากอะค่ะ นี่นะคะมีรูปนะคะ
ต้องขออนุญาตเบลอภาพของผู้หญิงเขาอะนะคะ ในไอซ์บอกว่า ถ้าคนนี้หาย ให้มาตามล่าที่ผมนะ ค่ะ
อยู่ผมเอง โอ้ย นี่ค่ะ คือเราเล่าคุณผู้ชมไปแล้วรอบนึงเมื่อวานนี้ แต่เราไม่ได้มีคลิปเยอะขนาดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปใหม่ที่คุณผู้ชมเพิ่งได้เห็นวันนี้นี่แหละ
เมื่อวานนี้เป็นเรื่องแบบภาพรวมนะคะ
วันนี้คือนักข่าวของเราเจอผู้หญิงคนนี้เลย
แล้วก็มีคลิปมีข้อความมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คือน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าพยายามจะอ้อนวอนขอกลับบ้าน
แล้วสัญญากับไอซ์ว่าถ้าเธอได้กลับบ้านเดี๋ยวเธอจะกลับมาหาใหม่
วอนอยู่หลายชั่วโมงนะคะสุดท้ายไอซ์ใจอ่อนปล่อยเธอกลับไป
แล้วก็ติดต่อคุยกันผ่านเฟซบุ๊กตลอดค่ะ
ในไอซ์ส่งข้อความไปถามตลอดนะคะส่งข้อความไปคุยด้วยตลอด
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าพี่สนใจเธอคนเดียวยอมเธอคนเดียว
อยากให้เธอพาไปไหว้แม่หน่อยนี่ค่ะเธอบอกว่าก็ทำตามสัญญา
อีกวันหนึ่งเธอกลับไปหาในไอซ์เลยนะคะนี่ค่ะนี่คือข้อความที่คุยกัน
ผ่านเฟซบุ๊กนะคะเธอบอกว่าพอเธอกลับไปหาในไอซ์รอบสอง
ในไอซ์หงุดหงิดไม่เหมือนกับวันแรกที่เจอกัน
แต่ก็มีเพศสัมพันธ์กับในไอซ์อีกรอบหนึ่งค่ะพอมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จ
ในไอซ์ขอมีเพศสัมพันธ์อีกค่ะครั้งนี้ในไอซ์เดินไปหยิบชุดนักศึกษาผู้หญิง
แขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้าโยนให้เธอใส่เธอก็ตกใจว่าจะให้ใส่ชุดนักศึกษาทำไม
แต่ในไอซ์มีท่าทีที่โมโหรุนแรงมากบอกเธอว่าใส่ใส่ไปเถอะ
แล้วเธอก็เลยแอบมองเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเธอบอกว่ามีชุดหลายอย่างมากคุณผู้ชม
ชุดนักศึกษาผู้หญิงชุดญี่ปุ่นชุดนางพยาบาลชุดแม่บ้านสีฟ้ามีกางเกงชั้นในผู้หญิง
มีชุดชั้นในมีถุงเท้ายาวอยู่ในตู้เสื้อผ้าของไอซ์เต็มไปหมด
งงเลยเธอเลยถามว่าชุดอะไรอะชุดของใคร
ไอซ์ตอบกลับว่าเป็นของน้องสาวเป็นของเพื่อนที่เคยมานอนที่บ้าน
เธอบอกว่าเธอปฏิเสธนะคะเธอไม่ใส่ชุดนักศึกษาผู้หญิงที่ไอซ์บังคับเธอให้ใส่
เพราะว่าใส่กระโปรงไม่ได้เธอบอกแบบนี้นะ แต่พอเธอไม่ใส่ในไอซ์ทำยังไงรู้ไหมคะ ค่ะ
หยิบเครื่องช็อตไฟฟ้ามาขู่ค่ะนี่แล้วก็บังคับให้เธอใส่
คือบังคับว่ายังไงก็ต้องใส่แล้วก็ให้มีเพศสัมพันธ์กับอาอิส

บอกว่าระหว่างมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยค่ะในไอซ์ตั้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้
แล้วก็เปิดกล้องโทรศัพท์มือถือ เอามือถือวางพิงไว้กับหมอน ค่ะ
แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้อะ เปิดกล้องหน้าอัดคลิป
ระหว่างมีเพศสัมพันธ์กัน สรุปนะคะอุปกรณ์ที่ในไอซ์ใช้กับน้องผู้หญิงคนนี้
ที่อยู่ในบ้านที่น้องเขาให้ข้อมูลมานะคะก็คือหนึ่งบ้านไอซ์เนี่ยมีกล้องวงจรปิดทั่วห้องเลยนะคะ
มีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายคลิปน้องมีเพศสัมพันธ์กับไอซ์เอาไว้
มีชุดคอสเพลย์ชุดนักเรียนชุดพยาบาลเต็มไปหมด
มีเครื่องช็อตไฟฟ้ามีมีดดาบมีปืนค่ะ
ในห้องภายในห้องของไอซ์หีบเหล็กเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มันก็จะมี ปืนบ้างเอ่อแล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีดดาบยาว
คือวางอยู่บนเตียงเหรอ
ไม่ได้วางอยู่บนเตียงแบบเขาเอาเก็บไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แต่เขาเอาออกมา

กล้องวงจรปิดมีค่ะ น่าจะมีทั่วห้องแหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
คือกล้องวงจรปิดนี่มีหลายจุดในห้องเลยเหรอฮะ
น่าจะมีประมาณสักสองตัวละมั้ง
แต่ก่อนหน้าที่จะมีอะไรกันรู้สึกว่าอาจจะเสพมาด้วยหรือเปล่า
น่าจะเสพนะเพราะว่าที่เห็นอยู่ด้วยก็ ไม่ถึงสิบนาทีเสพอะไรอย่างเงี้ยใช่

ใช่ถี่มากแล้วคือเป็นคนที่แบบไม่นอนเลย

แล้วเธอก็บอกนะคะว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับในไอซ์เสร็จเธอหิวนะ
ในไอซ์ก็เดินไปเอาข้าวที่บ้านป้าเล็กมาให้เธอ
เธอก็เลยบอกกับไอซ์ว่าไม่อยากกินข้าวมีอะไรอย่างอื่นให้กินไหม
ปรากฏว่าในไอซ์โมโหค่ะ
ทีนี้คว้ามีดดาบเล่มยาวออกมาแล้วโยนลงพื้นขู่ให้เธอกลัว

ทีนี้ในไอซ์ก็ยิ่งโมโหบอกให้เธอหยุดกรี๊ด
แต่เธอก็ยังกรี๊ดด้วยความกลัว
ในไอซ์ก็หยิบเครื่องช็อตไฟฟ้ามาขู่เธอ
เธอก็หยุดร้องเธอเห็นท่าไม่ดีในไอซ์น่าจะคลั่งยาบ้าไปแล้ว

เธอก็พยายามหาทางหนีออกมานะคะ
เธอก็พยายามค่อยตะล่อมตะล่อมคุยกับในไอซ์บอกว่า
เดี๋ยวขอไปดูคอนเสิร์ตหน่อยได้ไหมเดี๋ยวกลับมาใหม่

อ้อนทุกวิถีทางจนสุดท้ายไอซ์ใจอ่อน
เดินไปส่งเธอขึ้นแท็กซี่ที่หน้าปากซอยด้วยนะคะ

ในไอซ์พกปืนตลอดเวลา

แล้วไอซ์ก็บอกว่าสาเหตุที่พกปืน

ไม่กลับไปที่บ้านของไอซ์อีกเลย เขาไปเอาข้าวให้หนูกินอย่างเงี้ยอ่าแล้วหนูไม่กินเออหนูบอกเอออยากกิน เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยแล้วก็โมโหหนูแบบเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็โทรสั่งให้ปกติ เออ อืม ตอนที่โมโหเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เออเขาก็โยนมีดใส่ฝาประตูห้องน้ำมาค่ะ ใช่แล้วทีนี้หนูก็กรี๊ดว่า แล้วทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ อืมแล้วนี้เขาก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าออกมาครับ เออ
เออเขาก็กดอยู่มันก็เป็นเสียงเครื่องช็อตอะเนาะมันก็น่าตกใจหนูก็กรี๊ด
คือเขากดอยู่นานไหมกดดัง กดแบบดังแบบแต๊ะแต๊ะแต๊ะแต๊ะเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะ
ใช่แล้วหนูก็กรี๊ดเขาก็กรี๊ดตามเออกรี๊ดช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนแบบโจ๊กเกอร์แบบอารมณ์แบบนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่เขาอารมณ์แบบไม่ดีอะ
เราก็แบบเฮ้ยกูจะเอาตัวรอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเข้าไปหาเขาไปอ้อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำดีทุกอย่าง ทำดีทุกอย่างเลยแบบเชื่อฟังทุกอย่างเลยพอประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มนิดๆอะ
เขาก็เลยแบบเดินออกไปส่ง ดังนั้นข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาจากน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็คือหนึ่งในไอซ์เนี่ยเสพยาเสพติดหนักมาก ในไอซ์ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลา
สองในไอซ์เหมือนกับเป็นคนหวาดระแวงอะค่ะ รอบบ้านมีกล้องวงจรปิด ค่ะ
แล้วก็มีจอคอยดูหมดเลยอะว่ามีอะไรรอบรอบบ้านบ้างสิ่งที่ในไอซ์พกติดตัวตลอดเวลานะคะ
แน่นอนมีปืน ทุกคนบอกแบบนี้หมดนะคนที่มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าในไอซ์เนี่ยมีปืนพกปืนตลอด
สองคือในไอซ์พกพวงกุญแจค่ะน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นกุญแจไข อะไร ค่ะ
ห้องไหนบ้านหลังไหนแต่เป็นพวงกุญแจใหญ่มากนะคะที่ในไอซ์จะพกติดตัวเอาไว้ด้วยตลอดเวลา
ดังนั้นข้อมูลจากหลายคนที่เคยตกเป็นเหยื่อแล้วรอดมาได้ก็คือ
ก็จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของในไอซ์จะคล้ายกัน จะเสพยาจะชอบร่วมหลับนอนกับผู้หญิงด้วยใช่ค่ะใช่
สาวประเภทสองด้วยแล้วก็ชอบกักขังเขาไว้แล้วก็มีอาวุธหลายอย่างเลยอยู่ในบ้านนะคะ
พฤติกรรมนี้รุนแรงแล้วก็น่ากลัวนะคะคดีนี้เนี่ยยังไม่จบง่ายค่ะ
ตอนนี้คนต่างที่เคยรู้จักในไอซ์ที่มาให้ข้อมูลหลักฐานต่าง
ตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดนะคะ
จะได้นำไปสู่ว่าเอ๊ะหลังจากนี้จะมีการออกหมายค้น
แล้วก็ค้นบ้านในไอซ์เพื่อหาศพเพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่นะคะ